วัดที่มีความโดดเด่นในสถาปัตยกรรมที่นำศิลปะแบบจีนเข้ามาผสมผสานตามพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่สามนั้นคือวัดราชโอรสารามราชวรวิหารที่เดิมมีชื่อว่าวัดจอมทอง
ด้วยศิลปะแบบผสมพระอุโบสถอาคารสถาปัตยกรรมจึงมีลักษณะเด่นและเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนคือไม่มีช่อฟ้าใบระกาจะมีการปั้นปูนที่หน้าบันโดยมีการก่อผนังหุ้มขึ้นก่อนแล้วจึงปั้นลงบนผนังปูนจึงทำให้งานเสร็จรวดเร็วขึ้น
ไม่ใช้คันถวยไม่มีนาคสำรวยและมีการใช้เสานางเรียงรายไปทางด้านข้างทั้งสองเพื่อช่วยรองรับน้ำหนักชายคาด้านข้าง เป็นผลให้อาคารมีขนาดกว้างใหญ่ขึ้นและดูสง่างาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน